คุณผู้ชมครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี

เพื่อรอประชุมคอรมอสัญจรในวันพรุ่งนี้นะครับ
เป็นการประชุมคอรมอสัญจรสำหรับพัฒนาพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
แต่ว่าการเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรำ
และได้รับการต้อนรับจากประชาชนนับหมื่นคนจังหวัดบุรีลำ
เป็นพื้นที่ของนายเนวินชิดชอบแกนนำพักภูมิใจไทยคนหนึ่งนะครับ
ก็เลยถูกอดจับตามองไม่ได้ว่านี่เป็นการเชื่อมความสัมพันธ
ระหว่างคอสชกับพักภูมิใจไทยหรือไม่
สำหรับการที่จะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เสียงตะโกนดังกึกก้องสนามช้างอารีนาในภารกิจลงพื้นที่พบประชาชนก่อนการประชุมครม.สัญจรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ จังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์
คือฐานเสียงใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยที่มีนายเนวินชิดชอบเป็นหัวเรือใหญ่ฝ่ายการเมืองถึงกับจับตาว่าแพลนลงพื้นที่และประชุมครม.สัญจรครั้งนี้
จะใช่พลังดูดของคอสชหรือไม่
แต่เสียหนูนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาปฏิเสธว่า
ไม่ชอบคำว่าดูดเพราะเป็นคำไม่สุภาพ
ทำให้ประชาชนที่ดูถูกการเมืองอยู่แล้วยิ่งดูถูกไปกันใหญ่
และใครคิดจะดูดคงต้องใช้หลอดขนาดใหญ่
และวันนี้นายอนุทินก็ออกมาตอกย้ำเสียงแข็งอีกว่า
การจะจับมือกับฝ่ายไหนนั้นเป็นเรื่องของอนาคต
เพราะตอนนี้ยังไม่มีสอสออยู่ในมือ

ส่วนที่ชาวบุรีรัมย์แห่กันมาต้อนรับล้นหลามแน่นสนามช้างอารีนา
ก็ไม่มีการเกณฑ์คนมาแต่อย่างใด
เร็วเกินไปที่จะไปพูด อะไรในตอนนี้ เราจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกี่คนก็ยังไม่รู้ สมาชิกของเราจะทนพลังดูดจากพรรคอื่นๆได้แค่ไหนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับก็ยัง early เกินไปเร็วเกินไปที่จะไปพูด
ผมจะไม่มีวันพูดไม่มีวันคิดไม่มีวันทำอะไร
โดยที่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมีอะไรอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เช่นเดียวกับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ที่ออกตัวตลอดทั้งวัน
ว่ามาบุรีรำครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อการเมือง
แต่รู้สึกสดชื่นที่เห็นการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ประดุจคนในครอบครัวเดียวกัน
พร้อมเปลยว่ารอบนี้มาผูกเสี่ยวกันแล้ว
ยังไงก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
ขอบคุณชาวบุรีรัมย์ทุกคน
ไอ้ส่วนผมจะเป็นอะไรกันต่อไปก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ
วันนี้ผมไม่ได้มาการเมืองไม่ได้มาให้ท่านรักผม
ใครจะไม่ชอบผมก็คือไม่ชอบ

วันนี้ผมขอเป็นส่วนหนึ่งของของครอบครัวท่านด้วยนะ

เพราะฉะนั้นผมก็เป็นเฉียวของท่านแล้วล่ะนะ

บ้านเมืองจะอยู่ได้เพราะใคร

นะ ใครอยู่ต่างประเทศปล่อยเข้าไป
ไม่ว่าจะออกตัวปฏิเสธกันทั้งสองฝ่ายถึงการพบปะครั้งยิ่งใหญ่ของขั้วการเมืองขนาดใหญ่ในอีสานใต้
แต่ภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็อดทำให้หลายคนอ่านเกมการเมืองที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปได้เป็นอย่างดี
ภายใต้สมการตัวเลขสสเดิมที่พรรคภูมิใจไทยได้รับ สามสิบ เก้าอี้
โดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์หนึ่งในจังหวัดที่มีสส.
ตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มากถึงแปดคน
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน